คุณผู้ชมครับเครือข่ายคนพิการนั้นเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีนะครับ
สั่งการไปยังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ให้ผ่อนปลนเงื่อนไขในการจองซื้อสลากสำหรับคนพิการ
เนื่องจากว่ามีข้อจำกัดทางด้านร่างกายครับ
นายกมลสุขสมบูรณ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ร่วมประชุมกับเครือข่ายคนพิการเพื่อหาทางออกเกี่ยวกับโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
โดยนางมลิกามหาศุขประธานมูลนิธิมัลลิกาเพื่อประชาชนกล่าวว่า
ผู้พิการไม่สามารถไปลงทะเบียนรับสลากกับประชาชนทั่วไปได้นะครับ
ขอให้นายกรัฐมนตรีหาแนวทางช่วยเหลือคนพิการ
และขอให้ผ่อนปลนการยึดสลากกินแบ่งรัฐบาลคืน
เพราะบางครั้งคนพิการไปไม่ทันเวลาแค่ไม่กี่นาที
กลับโดนยึดโคต้าไปให้คนที่แสวงหาผลประโยชน์ทั้ง
ทั้งที่รู้ว่าคนพิการมีข้อจำกัด
อีกทั้งการต่อสัญญากับสมาคมคนพิการขอให้พิจารณา
ด้วยว่าองค์กรคนพิการมีสมาชิกจริงหรือไม่
เพราะหลายองค์กรไม่มีผู้พิการจริง
และยังมีคนมาหาประโยชน์เอาโคต้าสลากแทน
ครับ ขณะที่ตัวแทนคนพิการกล่าวว่าการเปิดจองสลาก
ตามขั้นตอนที่สำนักงานกองสลากกำหนด
เป็นอุปสรรคและข้อจำกัดของคนพิการ
ทั้งเวลาเดินขั้นตอนการจอง
ทำให้คนพิการไม่สามารถแข่งขันกับคนทั่วไปได้นะครับ

มีแค่สมาคมคนพิการที่ได้สลาก
ทำให้คนพิการแตกความสามัคคีจนแตกแยกกันเอง
จึงขอให้หาวิธีแก้ไขด้วยครับ
ด้านตัวแทนสำนักงานกองสลากชี้แจงว่า
สลากมีเวลารับคำสั่งซื้อเพียงหนึ่งวัน
ก่อนจะเร่งส่งสลากตามที่สั่งซื้อให้หมด

จึงต้องเร่งจัดขายตามโคต้า

ก็พร้อมจะนำไปหาช่องทางครับ
พร้อมกับยืนยันนะครับว่าจะทำทุกอย่างให้เป็นธรรม
หากใครไม่ใช่ผู้ค้าหรือคนพิการจริง

แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำข้อมูล
ซึ่งขณะนี้ครับมีคนพิการอยู่กว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คน
ต้องตรวจสอบว่าเป็นคนพิการจริงกี่คน
และยืนยันว่าจะพยายามคัดกรองให้ดีที่สุดนะครับ